เรามาตรวจสอบเรื่องของโชคชะตาราศีกันต่อเลย
ราศีเมื่อวานฟังไปแล้วบางส่วน
มีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาไลน์มาสื่อสารกับเราทางโซเชียลมาบอก
แม่นมากเลยนะและแน่นอนค่ะว่าราศีที่เหลือ
ที่จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของพระราหูย้าย
ในช่วงปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
หมอช้างทศพรศรีตุลามีข้อมูลมาบอกเราติดตามได้เลยค่ะ
ที่เราไล่มาเรื่อยนี่ดูเหมือนว่าเดือนนี้จะไม่มีเรื่องความรัก
จริงมีไหมฮะอาจารย์ มีแน่นอนแล้วเราก็มี
สองราศีที่ความรักเนี่ยกำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้

บางคนเนี่ยโทรศัพท์มาร้องห่มร้องไห้ นะครับบางคนรู้สึกว่า ครับ
ไอ้ที่เข้ามาตอนนี้ไม่รู้ว่าจะใช่ไม่ใช่หรือเปล่า อืม
สองราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศี
สองราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักนะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศี
เมถุนและก็ธนูนะครับเป็นสองราศีที่อาจจะมีประเด็นมีความเข้าใจผิด
หรือว่าบางทีหวังดีทั้งคู่ แต่สื่อสารกันไม่ดี ฮะ ครับ
ก็เลยจากความหวังดีก็กลายเป็นหวังร้ายไปซะอย่างนั้นนะครับแล้วเนี่ย
ฝากกันแล้วกันนะครับว่าโอกาสในการทำบุญสำหรับเดือนกรกฎานะฮะนี่ย้ำเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ย
ทำบุญด้วยของที่เป็นคู่กัน อ่าอย่างช่วงเข้าพรรษาแน่นอนเทียน พรรษาเนี่ยอ่า อะไรบ้าง
ถวายเป็นคู่ แบบนี้เป็นคู่กันก็ดี นะครับแน่นอน อะไรฮะ
ก็มีหลายอย่างเขาบอกว่าชีวิตคนเนี่ยถ้าอยากจะมีคู่แล้วมีความสุข
เดินทางคู่กันไป ด้วยความราบ รื่น รองเท้าแตะช่วงหน้าฝนเนี่ย ครับราบรื่น ครับ
นะครับบางทีก็ต้องมีแบบรองเท้าแตะอะไรแบบนี้ก็มาเป็นคู่อยู่แล้วนะครับ
หรือว่ามีอะไรอะ อ่าอะไรแบบนี้ก็ได้ ตะเกียบ ตะเกียบ ช้อน ส้อม
ช้อนส้อมอะไรแบบนี้นะของที่เป็นแบบคู่กันแต่อย่างที่ย้ำนะครับว่า
ไม่ได้ให้ถวายแต่แบบนี้อย่างเดียว คือพื้นฐานของ สังฆทาน อืมก็ต้องมีสังฆทานอยู่แล้ว
ที่เป็นของจำเป็นคุณก็ถวายไปด้วยเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่
ราศีที่จะมั่งคั่งร่ำรวยและจะมีโชคในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
มีอยู่ราศีเดียวก็คือ ผู้ที่เกิดในราศีกันอ่า
ราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่การเงินเด่นโชคลาภดี นะครับ
แต่ว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยก็ยังต้องย้ำเสมอว่า
อย่าไปคิดถึงเรื่องการถูกหวยถูกรางวัล
คำว่าโชคหมายถึงงานเงินที่บางทีเราตั้งใจทำไปแล้ว

การได้อะไรมาอย่างไม่คาดฝัน
มีกินมีใช้มีโภคทรัพย์ที่มากยิ่งขึ้น
ดังนั้นเนี่ยราศีกันเนี่ยในช่วงเข้าพรรษานี้
เวลาคุณไปทำบุญเนี่ยแนะนำว่าก็ควรจะทำบุญกับของที่เอาไว้ทำกินหน่อย

กระทะนะครับกระทะนี่ของไทยก็ได้

อันไหนที่ สรรพคุณตรงกับที่เขาบอกมาก็ใช้ได้หมด
กระทะตะหลิวหม้อหายของพวกนี้ครับบางทีก็ไปไว้ในโรงครัว
หรือพวกจานชามสังเกตว่าเวลาญาติโยมมาทำบุญเนี่ย
วัดก็จะมีพวกจานชามช้อนซ่อมอะไรแบบนี้
ดังนั้นเนี่ยคุณเป็นราศีที่มีกินมีใช้
ก็ต้องทำบุญเกี่ยวกับพวกของแบบนี้
เพื่อจะเป็นการเหมือนกับเสริมโชคในเดือนกรกฎาคมเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
อย่างที่บอกว่าเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นเดือนที่

บางคนเปลี่ยนงานบางคนย้ายงาน
และมีอยู่สองราศีที่
หนัก เหนื่อย เครียด

งานหนักทำอะไรหลายอย่าง
มีกำหนดเดสไลน์ถูกเปลี่ยนเลื่อนยกเลิก

ผู้ที่เกิดในราศีพฤศพและราศีตุล
ราศีนี้นะครับเป็นราศีที่มีปัญหาเรื่องงานเยอะ
แต่ไม่ใช่ว่าจะงานไม่ดีอย่างเดียวนะ
จะหมายถึงกับมันต้องทำอะไรหลายอย่าง
มีภาระความเหน็ดความเหนื่อยมากยิ่งขึ้น
คนที่งานหนักหรือเจอกับศึกหนักในการทำงาน
ของที่เขาไว้แบบ
สำหรับเวลาใช้แรงงานเวลาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย

หรือเราเรียกว่าเป็นพวกแบบอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทั้งหลาย

สว่านนะครับคืออุปกรณ์บุ้งกี

ดวงเราเนี่ยมันจะได้เป็นหนักกับของที่เรา อ่าบริจาคไป บริจาคไป
เหมือนกับเป็นสิ่งที่จะได้ช่วยแก้เคล็ดดวงดาว